เจาะประเด็นการเมืองในบ้านเรากันต่อนะคะ
วันที่สามแล้วค่ะของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
สิบรัฐมนตรีที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะคะ
วันนี้ฝ่ายค้านพุ่งเป้าไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ
โดยเป็นประเด็นเรื่องของการเปิดประมูลโครงการรถไฟฟ้า
การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีวันที่สามฝ่ายค้านตั้งคำถามถึงความไม่ชอบมาพากลนะคะ
ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการประกวดราคาโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม
มูลค่ากว่าหนึ่งแสนล้านบาท ทั้งที่ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณทักท้วงหลายครั้งว่าไม่สามารถทำได้
เพื่อเปลี่ยนแปลงมติ ใช้เวลาเพียงแค่ สิบหก วันเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนที่ผูกขาดค่ะ
เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะฮะนี่เพิ่งมากุมภาพันธ์นะครับ
และล้มประมูลไปเมื่อสามกุมภาพันธ์เมื่อสิบห้าวันก่อน
การอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่นะครับ

นักลงทุนที่ไหนเขาจะกล้าถ้ารัฐบาลไทยยังทำอย่างนี้

จะเป็นอิตาเลียนไทยจะเป็นชอกาจัง
ใครก็ได้ถ้าเขาเปิดประมูลกันแบบตรงไปตรงมา

เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง
ทางด้านนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ค่ะก็ชี้แจงบอกว่าที่ผ่านมาการก่อสร้าง
โครงการรถไฟฟ้าสาย สีน้ำเงิน มีปัญหาเรื่องสิ่งปลูก สร้างแตกร้าว ติดตามนะครับการอภิปรายของท่านเสมอนะครับ
อย่างเช่นมีน้ำรั่วไหลเข้าไปในสถานีสามยอด
ทำให้เทคนิคการก่อสร้าง มีความ สำคัญชวนฟังและชวนน่าติดตาม
อยากถามว่าตนไปเอื้อประโยชน์ให้ใคร
เพราะโครงการนี้ยังไม่มีการประกาศผลเลยว่าใครชนะ
และยังไม่มีการเปิด ซองนะ คะ ก็ต้องเรียนว่า สิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยนะครับก็ การดำเนินการเนี่ยในเรื่องการ ที่จะสร้างอุโมงค์ต่างๆนี่นะครับในการขุดเนี่ย มันเป็นเรื่องเทคนิคที่สำคัญครับจริงอยู่ครับว่าการ
สร้างของ รถไฟฟ้าสายสีส้มหรือสายสีอื่นเนี่ยที่ทางรฟมดำเนินการเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการดำเนินการขุดอุโมงอยู่
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นท่านทราบไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็จะมีผลกระทบนะครับต่อสิ่งปลูกสร้างแล้วก็สิ่งที่อยู่ข้างบนผิวดิน
คณะกรรมการคัดเลือกตามมสามสิบหกเนี่ยนะครับก็ได้มาพิจารณานะครับ
กรอบเวลาและผลกระทบข้อดีข้อเสียโดยรอบด้าน
ก็เห็นว่าเรื่องนี้จะมีผลกระทบอย่างที่ผมได้กราบเรียน

โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วน
คือส่วนตะวันออกและส่วนตะวันตก
ถ้ามันเสร็จไม่ตามแผนที่เราได้วางไว้เนี่ย
ผลกระทบก็คือจะทำให้ส่วนตะวันออก
ซึ่งเราจะสร้างเสร็จเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องเปิดเนี่ยจะเปิดไม่ได้
การก่อสร้างเนี่ยนะครับท่านประธานครับ
ไม่ใช่เอาภาพมาแค่นี้แล้วจะต้องล้มประมูลครับ
บ้านผมสร้างเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับล้าวสักสิบเปอร์เซ็นต์หรือห้าเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์
มันก็เป็นเขาเรียกฝรั่งเขาเรียก error effect มีอยู่แล้วครับ
แต่ท่านเอาตรงนี้มาเพื่อจะล้มประมูลผมไม่เห็นด้วยครับ
จากนั้นนายประเสริฐพงศ์สรนุวัฒน์สสพรรคก้าวไกล
อภิปรายเกี่ยวกับการใช้พื้นที่เศรษฐกิจภาคใต้
ว่ามีการไปกว้านซื้อที่ดินผิดปกติ
เพื่อประโยชน์ให้กับในทุนกินส่วนต่าง
นายกรัฐมนตรีก็เลยลุกขึ้นชี้แจงค่ะ

และกำชับให้ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เมื่อเห็นว่าทางสสพักเก้าไกลไม่สนใจ
นายกก็เลย ตัด บทโดย บอกว่าตอบแค่ นี้ละกันผมคงจะไม่ต้องพูดซ้ำเรื่องเก่า
เพราะไม่มีคนฟังเอาแต่หัวเราะกันอยู่
แล้วก็เดินออกนอกห้องประชุมทันทีค่ะ